พวกอะไรฟาร์มหมูเล้าไก่ต่าง
มีทั้งช่วยทันและต้องปล่อยให้ตาย

หมูนี่คือแบบมาจ่ออยู่แล้วอะค่ะ
เนี่ยท่วมขึ้นมาสูงขนาดนี้นี่ขนาดหมูตัวใหญ่นะ
ตัวมันสูงนะแต่ดูระดับน้ำสิเห็นไหม

ตัวเกาะอยู่ตรงรางข้าวหมูนู่นน่ะเห็นไหม
รังข้าวไม่เท่าไหร่ไอ้ตัวนู้นดิเห็นเปล่า

คุณผู้ชมเห็นไหมนี่หมูก่อนนะ
ที่ตำบลนาโต๊ะหมิงที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ
น้ำมันสูงสักห้าสิบเซนได้ค่ะ
เพราะว่าน้ำหลากเข้าท่วมมาเร็วมากย้ายหมูออกมาไม่ทัน
หมูบางตัวก็ส่งเสียงร้องคือมันกลัวแหละ

บางตัวหนีตายโดยการยืนเกาะสองขาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ค่ะ
ทีนี้ไม่ใช่แค่หมู
พาไปดูนี่จังหวะช่วยดูจังหวะช่วย

ยุพินแกก็ต้องมาช่วยไก่ด้วยเพราะว่าเลี้ยงไก่เอาไว้สามสิบ
กว่าตัวสามสิบกว่าตัวที่เลี้ยงไว้ปรากฏจมน้ำตายไปยี่สิบอะ

ตายไปยี่สิบคือตายกว่าครึ่งแล้วนะที่เหลือก็ต้องปล่อยไว้อย่างนั้นนะคะคือช่วยอะไรไม่ได้
ผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนก็รีบมาช่วยโดยการย้ายสัตว์เลี้ยง
แล้วก็ข้าวของต่างจะได้เป็นการบรรเทาความเดือดร้อน

ถ้าเจอสภาพแบบนี้ค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ย
ยังเกิดน้ำป่าหลากที่น้ำตกอ่างทอง

หลากลงสู่ที่ราบรุ่มโอ้โห น่ากลัวมาก แล้วน้ำมาขนาดนี้ คุณผู้ชมดูน้ำเนี่ย

ต้องประกาศเลยนะปิดน้ำตกปิดพื้นที่เพื่อความปลอดภัยก่อน
คือถ้าน้ำมาอย่างนี้นี่ไม่ต้องไปเล่นแล้วนะคะ อันตรายมาก ครับ
ภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมที่ตรัง

ก็มีอำเภอเมืองศรีเกาห้วยยอด

ชาวบ้านที่เขาได้รับความเดือดร้อน สี่ร้อย กว่าหลังคาเรือน
แต่เย็นเมื่อวานนะมีรายงานค่ะว่า

หลายพื้นที่ระดับน้ำก็ค่อยลดลง

วันสองวันนี้สถานการณ์น่าจะสู่ภาวะปกตินะคะ
คือภาคใต้ลักษณะการตกของฝน
มันตกชุกแล้วก็จะเป็นน้ำหลาก
คือถ้าไม่ตกซ้ำเยอะจริงนะ

ภายในหนึ่งวันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะลงแล้ว
แต่ก็ยังไงก็ตามเรื่องทรัพย์สินดูดูไว้ล่วงหน้าหน่อย

ระวังน้ำท่วมฉับพลันและ น้ำป่าไหลหลากนี่ไง